เรื่องของการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดกันหน่อยนะคะ

มีการจัดการกับกลุ่มเครือข่ายที่กำลังลำเลียงยาเสพติด

ซัดทอดบอกว่าพ่อของผมนี่แหละ
เป็นหัวหน้าเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้
จนนำมาสู่การไปตรวจค้นร้านทองแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดพิษนุโลกนะคะ
ซึ่งเป็นร้านของพ่อคนที่ซัดทอด
ปรากฏว่าร้านทองชื่อร้านทองแสงพรม
ตำรวจทราบแล้วว่าเปิดร้านนี้เป็นการฟอกเงิน

ใช่ค่ะฟอกเงินจากเครือข่ายค้ายาเสพติดเนี่ยนะคะ
และมูลค่ารวมตอนนี้ทรัพย์สินที่ปปศพยายามยึดอยู่

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อม
ตำรวจภาคห้าภาคหกและปปศ.
เอาหมายสารไปขอตรวจค้นร้านทองแสงพรม
ในตลาดโคกมะตูมอำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลก
รวมถึงธุรกิจในเครือแสงพรมในพื้นที่พิษณุโลกประมาณ แปด จุด
การปฏิบัติการครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากสิบตุลาคมค่ะ
ตำรวจปปศจับกลุ่มเครือข่ายลำเลียงยาเสพติด
ของนายอดีศักดิ์ศรีบุญรอดพร้อมของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งล้าน
เม็ดในพื้นที่เชียงรายแล้วหนึ่งคนหนึ่งในคนที่ถูกจับกลุ่มวันนั้น
คือนายเฉลิมพงศ์โกศิริเป็นบุตรชายของนายนันทพันธ์
นายนันทพันธ์เป็นเจ้าของร้านทองแห่งนี้นะคะ
ในช่วงนั้นบุตรชายกำลังรอรับยาเสพติด
ซึ่งผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่าพ่อของตัวเองนี่แหละเป็น
และมีน้องชายต่างมันดาเป็นคนสั่งซื้อยาบ้า
คือทำเป็นลักษณะธุรกิจครอบครัวเลยนะคะ
ต่อมาตำรวจขอหมายจับค่ะ
เป็นหมายจับนายนันทะขออภัยนะคะ
พันธนันอภิชัยธนาทิพย์อายุสามสิบปี
ลูกชายของเจ้าของห้างและนายนันทพันธ์อภิชัยธนาทิพย์
เจ้าของห้างทองแสงพรมและเป็นหัวหน้ากลุ่มขบวนการค้ายา
ในความผิดฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
เมดเอ็มเฟตามินหรือยาบ้าไว้ในครอบครอง

แล้วก็ยึดทรัพย์ประกอบไปด้วยทองรูปประพันธ์ในร้านทองนั่นแหละ
หอพักแมนชั่นอาคารพาณิชย์ที่ดินพระพุทธรูปรถยนต์ทรัพย์สินอื่น
รวมมากกว่าห้าร้อยล้านบาทค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่านายนันทพันธ์ก็คือคนที่เป็นพ่อ
มีธุรกิจร้านทองมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในพิษณุโลก
คนในจังหวัดเองคือตอนแรกเนี่ยนะคะเขาก็ยังสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่านายนันทพันธ์เป็นคนนอกพื้นที่
ย้ายเข้ามาทำธุรกิจใหญ่โต
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกปี สองพันห้า

แต่ถ้าเทียบกับความเติบโตของธุรกิจ
มีอสังหาริมทรัพย์ด้วย มี อ่ามีร้านทองและ รวย เร็ว
เป็นร้านทองที่ค่อนข้างใหญ่นะถ้าคุณผู้ชมเห็น
ทำไมรวยเร็วอะคนในพื้นที่เขาสงสัย
เพราะว่าระยะเวลามันสั้นมากเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าระหว่างยึดทรัพย์
คนเช่าหอพักหรืออพาร์ทเมนต์

บอกว่ายังอยู่ได้นะสำหรับคนที่เช่านั้นนะคะ
ส่วนลูกค้าร้านทองสามารถติดต่อ
เรื่องจำนำหรือฝากขายได้ที่
สำนักงานปปศภาค หก
เพราะว่าร้านทองนอกจากขายแล้วก็ต้องมีการรับจำนำด้วยไง
บางทีเราจำนำทองไว้เอาแล้วเราทำไงโดนยึดไปหมดแล้ว

ตำรวจบอกว่าติดต่อได้นะคะที่ปปสภาคหกค่ะ